ผมมีแมวสองตัวให้คุณผู้ชมช่วยนะครับ
แมวตัวแรกเนี่ยนะฮะมันตกลงไปคูน้ำน้ำดำ

ถ้ามันไม่หนักมันมันไว้ตักหมาด้วยไงอันนี้
อยู่ตรงไหน นั่นน่ะ

ได้ไหม ตักวัว ไว้ตักวัวเลยตักหมายังไม่ขึ้นเลยคนตักไม่ได้
เกาะไว้ลูก มันมันก็กลัวเนาะมันก็รีบ ช่างมันอย่าไปคิดมากเขียมลงไปเลย
มันไปเกาะเสาแล้วอะ นั่นแหละมันเกาะปล่อยมันแล้วเขี่ยมันลงน้ำเลยแล้วมันจะว่ายพอมันว่ายเราช้อน
เออเออห่วยเนาะ
โอ้ยเนาะ กว่าจะช่วยได้
และคำว่าน้ำดำดำของคุณเนี่ย มันจริง ดำจริงไหม ดำจริง
เจ้าแมวตัวน้อยเนี่ยเห็นไหมครับมันตกอยู่ในคลองน้ำเน่าน้ำดำเนี่ยแล้วมันก็เกาะอยู่ที่เสาที่กำแพงแบบนั้น

ก็เลยเอาไอ้สวิงตักมาแต่มันใหญ่มากไงพอแมวเห็นเฮ้ยจะมาช่วยหรือทำอะไรเราวะ
มันก็หนีสิมันก็หนีฮะหนีจากตรงนี้ไปเกาะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหแมวมันคงกลัวแหละแต่ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่มีอุปกรณ์อื่นแล้วลูกเอ้ย
ต้องใช้อันนี้แหละเป็นทางเดียวที่จะช่วยเจ้าได้
และจากความพยายามนะครับก็ทำให้ช่วยมันได้ขึ้นมาในที่สุด
ค่ะนี่นี่ มันมันกลัวมากเลยไงนี่ แต่กว่าจะช่วยได้นี่โอ้โห
นี่ แล้วแล้วมาอีท่าไหนมันลงไปได้คุยกันยัง
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเดี๋ยวไว้ให้มันส่งไลน์มาบอก
ได้ได้ฮะ จ้ะเอาไปดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ชลบุรีฮะ
มีแมวน้อยนะครับกำลังวิ่งข้ามถนน
พี่เขาก็เลยเบรกจอดให้จอดให้เพื่อจะให้แมวข้ามถนน

ทำไงฮะ จอดปั๊บใช่ไหมแมวมันตกใจ
มันวิ่งเข้าไปในห้องเครื่องแล้วหาไม่เจอ เอ้า
ไอ้พี่เขาจะออกรถเขาก็ไม่กล้าออกกลัว
เดี๋ยวถ้าเผื่อมัน ไปโดน สายพานกลัวใบพัดอะไรอย่างงี้เนาะ
มันเละในห้องเครื่อง แล้วยังไงฮะจอดอยู่กลางถนนเหรอ? เออ
จอดอยู่หากันสิพ่อหากันสิส่องแล้วจนหาเจอ
ทะเบียนรถ นี่แหละครับทะเบียนรถทะเบียนรถเดี๋ยวเราหาก่อน
ทะเบียนรถ แปดศูนย์สองเจ็ด เชียงใหม่ อ่าปุ้ยมันจดแล้วนะฮะ อะไรนะฮะ
นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนน
สายเจ็ดตอนสองตำบลหนองค่าข้ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
นางสาวกาญจนาเอี่ยนเล่งอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของรถเนี่ยเล่าบอกว่า
ขับรถจะกลับบ้านพอมาถึงตรงนี้เห็นแมวมันวิ่ง
ก็กลัวจะทับแมวแล้วก็ ใจดีจะให้แมวมันข้าม อืม
ทำเสียเวลาทั้งนั้น มันพลวดเข้าไปอย่างที่ผมบอกนะฮะ ครับ
ส่วนพี่พานุพงศ์โพนาอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เป็นพลเมืองดีที่มาช่วยนะครับ
ก็ต้องใช้เวลากว่ายี่สิบนาทีนะครับก็หามันร้องอยู่ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะจนกระทั่งจับออกมาได้นี่แหละฮะ
แล้วเขาบอกว่าเห็นลูกแมวมันน่ารักดีก็เลยขอเอาไปรักษาเอาไปเลี้ยงดู
พี่แมวมาหาหมามาสู่ขอให้พี่เห็งนะครับใจดีแบบนี้นะฮะ
แต่ถือว่าเคราะห์ดีและน้ำใจพี่มากล้นมาก
เพราะว่าพี่จอดรถกลางถนนไง ใช่

อย่างที่บอกไงถ้าออกตัวปั๊บถ้ามันไปพันโดนสายพานแล้วมันตายขึ้นมา

แต่แต่ชื่นชมว่าพี่ใจดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็แอบเป็นห่วงพี่